ให้ ณวันนั้นเนี่ยแกนนำหรือพวกเราพวกทีมจัดงานหลายๆคนจะถูกควบคุมตัวถูกรวบไป
การชุมนุมวันที่ ยี่สิบห้า ที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
จะยังคงเดินหน้าต่อไปแน่นอน
เพื่อทวงคืนสมบัติของราษฎรกลับคืนมานะคะ เพราะอย่างที่เราคุยกันนะคะ
การเคลื่อนไหวหลังจากนี้จะเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอน มาร่วมกันแสดงพลัง
มาร่วมกันแสดงจุดยืนนะคะว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ต้องเกิดขึ้น
มันต้องจบในรุ่นของเราค่ะ แต่ว่ารูปแบบจะเป็นรูปแบบไหนยังไม่ขอพูดถึงเนาะยังไม่ ขอ
รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ อืมแต่ว่าจะแจ้ง จะแจ้ง
เดี๋ยวจะมีการแจ้งจากทางโซเชียลมีเดียโดยตลอด
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยจุดยืนของพวกเราก็คือการเคลื่อนไหว
โดยที่ราษฎรทุกคนเป็นแกนนำนะคะ ใครที่มี
กิจกรรมมีข้อมูลอะไรสามารถมาแลกเปลี่ยนกันในการชุมนุมได้เลยค่ะ เรายินดีเปิดพื้นที่ให้กับทุกๆคน
ราษฎรทุกๆคนมาเป็นแกนนำร่วมกัน มาเป็นราษฎรที่จะทวงคืนอนาคตของพวกเราไปพร้อมๆกัน
เป็นราษฎรที่จะทวงคืนสมบัติของเรากลับคืนมานะคะและสมบัติของเราภาษีที่เราจ่ายไป
ก่อนที่จะถึงวันนั้นเขามีการประกาศควบคุมพื้นที่พิเศษขึ้นมาเหรอคะ ก็
อย่างที่เกดบอกนะว่าวันนี้ค่ะมันก้าวข้ามการบังคับใช้กฎหมายแล้วค่ะ
ในเมื่อการบังคับใช้กฎหมายของคุณเนี่ยมันไม่เป็นธรรมตั้งแต่ตอนต้นเลย
อย่างที่เกดแจ้งว่าการสลายการชุมนุมก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
การเลือกบังคับใช้การการเลือกบังคับใช้กฎหมายอย่างสองมาตรฐาน
การที่คุณฟ้องกลั่นแกล้งนะคะแกนนำฝั่งราษฎรเองต่างๆเนี่ย
แล้วค่ะมันมันเกินมันเกินเวลาไปแล้วค่ะ
เป็นว่ายังไงเมื่อประกาศนัดแล้ว ก็ต้อง
อนค่ะ จะ ไม่มี การยุติการชุมนุมต่อให้เดิน หน้า
ณวันนั้นเนี่ยแกนนำหรือพวกเราพวกทีมจัดงานหลายๆคนจะถูกควบคุมตัวถูกรวบไป
การชุมนุมวันที่ ยี่สิบห้า
ที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จะยังคงเดินหน้าต่อไปแน่นอน
แล้วหลังจากนั้นเราจะชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ
จนกว่าข้อเรียกร้องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จะเกิดขึ้น
จนกว่าสถาบันกษัตริย์จะยอมปรับปรุงตัวเอง

จะยอมที่จะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
จะยอมที่จะอยู่บนผืนแผ่นดินไทยที่เจ้าของ
คือยอมรับการที่ราษฎรเป็นเจ้าของประเทศ

หลังจากนี้เนี่ยมันจะเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอน
ดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องนะคะ
ข้อมูลเพิ่มเติม มาร่วมชุมนุมกับเราได้
อย่าง ถึงพริกถึงขิงแน่นอนค่ะ ในการชุมนุมที่ ยี่สิบห้า นี้

สิบสี่ สิบเก้า อะไรเงี้ยมันก็ จะมีแบบเป็น วัน ค่ะ เอาเข้าจริงเนี่ยเกดต้องบอกเลยว่าถ้าฝั่งศักดินาเนี่ยใช่ไหมคะเขาจะมีการ
แต่ของฝั่งราษฎรอย่างเราเราอะค่ะ เราไม่มีโหราศาสตร์
หมายถึงว่าเราเราเชื่อว่าทุกวันค่ะที่เราลงท้องถนนทุกวันที่เราลุกขึ้นสู้
เป็นฤกษ์ยามที่ดีงามที่เราจะได้รับชัยชนะ
กิจยังเชื่อนะคะทุกวันนี้ว่าและที่มีคนถามเราว่าทุกวันนี้เนี่ยเราชนะแล้วหรือยัง